วันนี้แล้วนะครับไทยนั้นจะเจอกับติมอลเลสเตย์ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ไปดูความพร้อมของพวกเขากันหน่อยรวมไปถึง สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ
ในวันนี้ครับมิลวานรายวัชเฮโค้ชทีมชาติไทยนะครับ
ก็เตรียมที่จะนำลูกทีมครับลงสนามเจอกับตีมอลเลสเตย์ในวันนี้
หนึ่งประเด็นที่แฟนฟุตบอลนั้นก็พูดถึงแล้วก็เป็นห่วงก็คือเรื่องของศักยภาพในเกมลุกนะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยเฮดโค้ชชาวเซอร์เบีย บอกว่าในเกมอุ่นเครื่องเดือนตุลาคมเนี่ย
ก็ถือว่ามีเวลารวมตัวฝึกซ้อมกันน้อยนะครับทำให้ระบบการเล่นของทีมนั้นอาจจะยังไม่ลงตัวในเรื่องของเกมลุก
และอาจจะมีปัญหาบ้างในการเข้าทำนะครับแต่ว่าในรายการนี้เนี่ย
ได้มีการเก็บตัวร่วมกันมาอย่างยาวนานในแคมป์แล้วก็พยายามแก้ไขจุดบกพร่องทั้งหมด
และไม่ใช่เพียงแค่เกมลุกเท่านั้นแม้แต่เกมรับเองก็มีการแก้ไขจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน
ซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อว่าทีมนั้นมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วพร้อมแล้วสำหรับการแข่งขันนะครับ

ส่วนคู่เซ็นเตอร์ก็จะเป็นเฉลิมพงศ์เกิดแก้วจับคู่

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันที่มาเรลทอมเบียดจะเบียดมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ ส่วนกองกลางนะครับไม่น่าจะพลาดสำหรับ สาม คนนี้ครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ธนบูลเกษารัตน์และก็สรวัตรเดชมิตรนะครับเพียงแค่ว่าตำแหน่งการคืนการยืนนั้นจะยืนแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนแดนหน้าครับหลายสื่อก็คาดการณ์กันไปนะครับแตกต่างกัน
แต่ว่าของผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยมองว่าวันนี้แดนหน้า
น่าจะใช้ทางด้านศาสลักหายประโคนนะครับมีสุภาชัยใจเด็ดลงสนามด้วย
รวมไปถึงชนะนันป้อมบุภาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวลึกตัวอื่นก็พร้อมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนูรูศรียานเกมมงคลทศกรัยแล้วก็อดิสักไกรสอนครับ
สถิตินะครับไทยเจอกับติมอลเลสเตย์ในรายการอาเซียนคลับเนี่ย
เคยเจอกันมานะครับหนึ่งครั้งในปี สองพันสี่ ปรากฏว่าทีมไทยเอาชนะไป แปด ประตูต่อศูนย์
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับติมอลเลสเตย์ไม่เคยผ่านรอบคัดเลือกรายการนี้อีกเลย
ก็เกมในระดับนานาชาติจริงเนี่ยไม่เคยเจอกันนะครับ